เรื่องนี้เรื่องใหญ่ อย่างที่ พี่เบิร์ตบอกเลยว่า โอ้
ไอ้คำพูดที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเนี่ยเสี่ยงคุก
แก๊งถ่ายคลิปคนจมน้ำดับต่อหน้าแล้วไม่ได้ช่วยเนี่ย
คือบางคนก็มีการถกเถียงคือไม่ใช่เหตุการณ์นี้นะ
ว่าบางทีเราไปเจอเหตุการณ์ที่คนนะครับอยู่ในอันตราย
แต่เราก็กลัวเราก็เลยไม่ได้ช่วยอันนี้ผิดด้วยเหรอ?
เนี่ยจะมาเป็นข้ออ้างได้ไหมถ้าสมมติเกิดว่าศาลท่านตัดสินขึ้นมา
แต่พี่เบิร์ตเมื่อวานเราฟังในฝั่งของครอบครัวผู้สูญเสียใช่ไหม ใช่
เรายังไม่ได้ฟังคนที่แบบอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายคลิปเลย
วันนี้ได้ฟังวันนี้ได้ฟังว่า
พวกเขาพวกเธอคิดยังไงถึงไม่ได้ลงไปช่วย
คือคนอื่นจะคิดว่าไม่ได้ลงไปช่วยแต่พวกเขา
เดี๋ยววันนี้เขาจะมาบอกว่าเขาได้พยายามช่วยแล้วช่วยยังไง

นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏ
นางสาวสุรัตนวดีหรือว่าสุอายุสามสิบสองปี
นั่นแหละครับพยายามทะลึ่งตัวขึ้นมาจากน้ำ
ลึ่งตัวขึ้นมาจากน้ำคล้ายคนจะจมน้ำนะครับ
บนสะพานก็มีวัยรุ่นถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ถ้าในคลิปเนี่ยคือจะไม่เห็นว่ามีใครลงไปช่วยเธอ
และยังมีการหัวล้อย้อนและพูดจานลักษณะคล้ายไล่ให้ไปตายนะ

ก็ถูกน้ำพัดแล้วไปจมน้ำเสียชีวิตจริงคุณผู้ชม
เหตุเกิดสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่คือเหตุการณ์วันนั้นครับ
หลังเกิดเหตุนางสุรินอายุห้าสิบสองปี
แม่ของนางสาวสุเนี่ยแม่เสียใจเนี่ย
พอได้เห็นคลิปแบบนี้แม่ยิ่งสะเทือนใจ
ยิ่งปวดใจแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เมื่อวานนี้แม่ไปแจ้งความที่สภหันคาแล้วนะครับ
จะให้ดำเนินคดีครับลองฟังคุณแม่ก่อน
ก็ปล่อยเออปล่อยให้มันจมน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยปล่อยมันเถอะไม่ต้องไปพูดอะไรมากมาย เราก็ไม่ต้องไปถ่ายคลิปมาให้คนอื่นเห็นแล้วให้เราดูปวดใจไงคนเราอะมันต้องรู้สำนึกมั่งคิดว่าเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยคนจมน้ำตาย
คนตายต่อหน้าเราอะคิดดูความคนเราเอาหัวใจอะไรมาใช้ไม่รู้คนแบบนั้นก็ไม่เคยเห็นไง ดู
ไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
ใช่ คือกลุ่มวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปเนี่ย

อยู่กันทั้งหมดห้าคนผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะ
อายุสามสิบสองแล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนอายุยี่สิบกับสิบเจ็ด
รวมถึงมีเด็กผู้ชายสองคนอายุสิบ

คุณผู้ชมอยากฟังไหมต้องฟังนะต้องฟังเขาบ้างนะ
วัยรุ่นที่อยู่แถวสะพานข้ามห้วยตาศรีเนี่ยจุดเกิดเหตุนะเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนางสาวสุน่ะที่ตกน้ำที่อยู่ในน้ำเนี่ยเมาแล้วนะ
แล้วไปนอนอยู่ตรงสะพานจนกลิ้งตกน้ำไปเอง
พวกเขาพวกเธอก็พยายามช่วยแล้ว
ยื่นไม้ให้จับก็แล้ววิ่งไปตามชาวบ้านมาช่วยก็แล้ว
แล้วก็ยังไปตามพ่อเลี้ยงของนางสาวสุให้มาช่วย
แต่ไม่มีใครมานะพวกเธออ้างแบบนั้นนะครับ
แล้วตอนที่ช่วยเนี่ยนางสาวสุเนี่ยยังหัวเราะใส่พวกเธอเลย

แต่ก็มีใครคิดว่านางสาวสุจะเสียชีวิตครับ

คือกลุ่มวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าเขาเองก็สงสาร
สงสารผู้ตายคือก็ไม่คิดว่าจะจมน้ำไปจริง
อีกอย่างก่อนหน้านี้ผู้ตายแกล้งจมน้ำ
แกล้งจมน้ำมาแล้วนะครั้งนี้ก็คิดว่าแกล้งอีก
ไม่คิดว่าจะจมจริงแต่ก่อนจะจมก็อย่างที่บอกไป
นี่แหละนะก็คือพยายามช่วยแล้ว
อย่างไรก็ตามเมื่อวานเบิร์ตบอกข้อกฎหมายไปแล้ว
วันนี้ย้ำอีกย้ำจากนะครับนักกฎหมายเลยแล้วกัน
ก็คือทนายเดชากิติวิทยานันต์
ท่านบอกว่าไม่ว่าคนที่จะถ่ายคลิป
จะบอกว่าเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม
แต่ตามกฎหมายแล้วถ้าเห็นแล้วว่ามีคนกำลังจะจมน้ำ

กระทั่งผู้ประสบเหตุจมน้ำตายเนี่ยคุณผู้ชม
ก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตรายแห่งชีวิต
ซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเอง
คือแปลเป็นภาษาชาวบ้านคือ
ถ้าพอจะช่วยได้ ถ้าพอจะช่วยได้ต้องช่วย ครับ

หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงก็ดูข่าวนี้ไว้แล้วก็ลองประเมินสถานการณ์
ว่าวันหนึ่งถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ท่านจะทำอย่างไรครับ